ดูเรื่องแรกเรื่องของนักเรียนชั้นมห้าทะเลาะวิวาดกัน

พอทะเลาะกันแล้วครูอาจารย์ก็เรียกมาพูดคุย
เรียกผู้ปกครองมาสอบถามแล้วก็ให้เจรจากลายเกลี่ยกันนะคะ
แถมปรามด้วยว่ากลับไปก็แยกย้ายกันนะ
แต่ไม่จบค่ะคุณผู้ชมนักเรียนมห้าเนี่ยได้นัดเพื่อนนอกสถาบัน
ทะเลาะวิวาดกันต่อจนสุดท้ายเนี่ยนะคะมีเด็กมห้าถูกลูกหลง
ถูกยิงคุณผู้ชมอาการเนี่ยสาหัสเลยนะคะ
หน้าทางเข้าโรงเรียนพิสุนุโลกพิทยาคมตะมนต์ท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิสุนุโลก

จะเห็นว่ามีเด็กหญิงเด็กนักเรียนทั้งชายและหญิงจำนวนมาก
ตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยืนมุงดูเด็กนักเรียนชายชั้นมห้าอายุสิบเจ็ดปี
ที่เรียนที่โรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคมเนี่ยนอนหายใจรวยรินอยู่
เพราะว่าเขาถูกคู่อริใช้ปืนยิงเข้าที่ศีรษะ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร

ทางรองผู้อำนวยการโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคมคือท่านรองบุญร่วมหอมสะอาด
บอกว่าเมื่อวานนี้นักเรียนชายสองกลุ่มมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
ทางโรงเรียนก็เชิญผู้ปกครองมาพูดคุยตกลงกันทั้งสองฝ่าย

แต่สุดท้ายมันไม่จบเพียงเท่านั้น
ท่านรองบอกว่าเรื่องมันบานปลายเพราะว่าเด็กนักเรียนทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เตรียมไปก่อเหตุทะเลาะชกต่อยกันต่ออีกหลังจากเลิกเรียน
คือตอนที่มาเคลียร์กันที่โรงเรียนนะก็ไม่มีเหตุ
แต่ว่ามันก็มีแบบฮึ่มอยู่บ้างแหละ

ทีนี้ทางผู้บริหารโรงเรียนทางคุณครูก็บอกว่า

เคลียร์กันให้จบตรงนี้ก่อนอย่าไปมีเรื่องกันข้างนอกอีก

ใช่ค่ะก็ไปก่อเหตุกันหลังจากเลิกเรียนด้วยนะคะ
อาจารย์เองก็ไปติดตามแล้วบอกให้แยกย้ายกลับบ้าน

คือเหตุการณ์นี้มีเด็กนอกโรงเรียนมาเกี่ยวข้องด้วย
ก่อนที่จะเกิดเหตุมีการใช้อาวุธปืนยิงใส่กลุ่มนักเรียน
จนกระทั่งว่ากระสุนเนี่ยพลาดไปโดนศีรษะของน้องนักเรียนชายชั้นมห้าคนหนึ่ง

แล้วผู้ก่อเหตุผู้ยิงเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
เรื่องนี้ทางตำรวจชุดสืบสวนก็เร่งแก่รอยคนร้ายค่ะ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือในตั้ม
นายตั้มเนี่ยมีบ้านพักอยู่แถวบ้านเต็งหนามตะบนหัวรออำเภอเมืองพิศนุโลก
ที่สำคัญเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติด
จากสถานพินิษฐ์มาแล้วประมาณเดือนเศษเท่านั้น

ก็พยายามเร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ

เพราะจริงน้องเขาทะเลาะกันเองในโรงเรียน
แล้วก็น้องที่บาดเจ็บเขามีเรื่องกับนักเรียนชายม๕
ชกต่อยกันหลายครั้งแล้วก็มาเคลียร์กันที่ฝ่ายปกครอง
พอออกมาข้างนอกคู่กรณีหรือว่านักเรียนมห้านั้น

ไปดึงคนอื่นมาเกี่ยวไงก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
แล้วเพื่อนคนนอกดันมีอาวุธมาด้วย
มันก็เลยเป็นเหตุบานปลายแบบนี้นะครับ